แล้วก็ขยายต่อไปการไปถึงการทำพวกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะฮะแล้วก็ขายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเป็นลักษณะแชร์ลูกโซ่
บอกคนที่มาเป็นสมาชิกของเขาลักษณะเครือข่ายแชร์ลูกโซ่ว่า
ถ้ายอดคุณอย่างนู้นอย่างนี้คุณจะมีโปรโมชั่นได้ไปเที่ยวต่างประเทศ

บอกว่าให้สมัครสมาชิก เก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อคน
ได้อาหารเสริมสองกระปุกแล้วก็มีสิทธิ์ไปเที่ยวต่างประเทศ
แถบเอเชียญี่ปุ่นเกาหลีฮ่องกง ใช่
คนก็สมัครเป็นสมาชิกจ่ายเงินไป เก้าพัน กว่าบาท อุ๊ยได้ไปเที่ยวแล้วว่ะญี่
ญี่ปุ่นต้องไปตั้งหลายวันไปเครื่องบินเช่าเหมาลำ
ปรากฏว่ามันโป๊ะแตกตอนนั้นก็เพราะว่า
วันเดินทางที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิช่วงมกราหกศูนย์ ไม่ได้ไป

โอ้โห ตอนนั้นรู้สึกคุณกอบการวัฒนวรางกูล เป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬา อืม
ต้องลงมาดูเรื่องนี้เลยอะนะโอ้โหแบบเป็นร้อยเป็นพันอะ
แล้วทีนี้เขาก็ถูกแฉถึงพฤติกรรมต่างนานาเยอะแยะไปหมด
ว่าไปโกหกหลอกลวงคนที่เข้ามาร่วมทำธุรกิจอะไรกับเขาเนี่ย

ที่สุดแล้วก็ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีนะครับ
แล้วก็แจ้งข้อหาโดยเฉพาะเรื่องของการช่อโกงนะครับ
วันนี้มีคำพิพากษาสารชั้นต้นนะครับท่านผู้ชมครับ

สินแสโชกุลหรือว่านางสาวพระศิษย์
อรินชะลาพิษวัยสามสิบเอ็ดปีนะฮะ
ซึ่งเป็นธอมสาวนี่ฮะเบิกตัวมาจากทันทะสถานหญิงกลาง
และเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
มายังสารอาญารัชดานะครับ
มาฟังคำพิพากษาในคดีช่อกงประชาชนนะครับ

สินแสโชกุลกับพวกรวมสิบคนตกเป็นจำเลยนะฮะ
จำเลยที่หนึ่งนี่ก็เป็นบริษัทของเขาที่เขาใช้หลอกลวงนะครับ
บริษัทเวลเอเวอร์จำกัดนะฮะ
สินแสโชกุลก็เป็นจำเลยที่๒
แล้วก็พวกก็มีแม่มีญาติพี่น้องด้วย
ที่สุดแล้วสารพิเคราะห์พยานหลักฐานต่างแล้วนะครับ
พิพากษาจำคุกสินแสโชกุล สี่พันสามร้อยห้าสิบห้า ปีนะฮะ
เพราะว่าทั้งหมดแยกเป็นกระทงที่ไปช่อกงเขาเนี่ย

ก็โดนพิพากษาจำคุกกระทงละห้าปี
รวมแล้วเป็นเวลาทั้งสิ้น สี่พันสามร้อยห้าสิบห้า ปี
ปรับเงินอีกสองหมื่นบาทนะครับ
ไม่รวมกับบริษัทเวลเอเวอร์
ที่จะต้องไปชดใช้เงินให้กับผู้เสียหายทั้งหมด
เป็นเงินสี่ร้อยสามสิบห้าล้านกว่าบาท
แล้วก็มีพวกร่วมขบวนการด้วยนะครับ
ที่ถูกโทษจำคุกเช่นกันนะครับ
อย่างนางสาวทัศน์ดาวสมัครกสิกรอายุ๓๖ปี

ก็โดนโทษจำคุกเหมือนกันนะครับ
นางพารินทรหงฮิรันดักกอนะครับ

ก็โดนเท่ากันนะฮะแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกระทงกระทงละห้าปี
เป็นเวลารวมทั้งสิ้น สี่พันสามร้อยห้าสิบห้า ปี
แต่ว่าการรวมโทษทุกกระทงตามกฎหมายแล้ว
คดีลักษณะนี้ให้จำคุกสูงสุดยี่สิบปี

ก็เลยโดนโทษจำคุกสูงสุดคนละยี่สิบปี
นี่นะฮะโอ้โหคดีนี้ตอนนั้นเป็นข่าวโด่งดังมากนะครับ
ใช่ค่ะผู้เสียหายเยอะต่างกรรมต่างวาระ
ใช่แต่ก็โดนสูงสุดยี่สิบปีใช่ค่ะ
หรือว่าจันฉายนาคฤทธิ์อันนี้สารยกฟ้อง
แล้วก็บุคคลในครอบครัวบางส่วนที่สารท่านยกฟ้องไปนะครับ

จำได้ข่าวใหญ่นะคะเรื่องนี้

บอกว่าจะเดินทางแล้วก็ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ